คุณผู้ชมช่วงนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมานะคะ

หลายคนก็มักจะรวมทีมการเอาปั่นจักรยานไปอุทยานแห่งชาติต่าง
โคราชก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่หลายคนชอบไปกัน
ทีนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นต้องระมัดระวังกันนะคะ
เพราะบางทีเส้นทางเราไม่ชำนาญ
มีนักปั่นเสือภูเขาคนหนึ่งค่ะก็ปั่นจักรยานลงมาจากช่วงรอยต่อเขายายเที่ยง
แล้วปรากฏว่าทางเนี่ยมันคงขลุขระทำให้เขาเสียหลัก
ฟาดกับต้นไม้ศีรษะเนี่ยแตกเลยนะคะเลือดไหลเป็นทาง
จักรยานก็หักเป็นสองท่อนตอนนี้อาการยังโคม่าอยู่เลยค่ะ
ที่เขาไปขี่จักรยานเสือภูเขากับเพื่อนแล้วเนี่ยค่ะ
ภาพที่เขาเจอระหว่างทางที่เขากำลังลงมาจากช่วงรอยต่อเขายายเที่ยง
ตำบลลาดบัวขาวอำเภอศรีคิ้วกับบ้านซับตะเคียนเนี่ยนะคะ
ก็เจอผู้ชายคนนี้อยู่ในสภาพนี้ค่ะ
ชายผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายราชันเนียมประเสริฐอายุสามสิบปี
เป็นชาวตำบลคลองม่วงอำเภอปักช่องจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ
สภาพเขาเนี่ยนะคะนายราชันมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
ว่าน่าจะเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรง
เลือดเนี่ยไหลนองเป็นทางเลยค่ะ
ส่วนสภาพจักรยานเสือภูเขาก็อย่างที่เห็นนะคะ
หักเป็นสองท่อนคือล้อหน้าหักออกมาเลยอะค่ะ
คาดการณ์กันเบื้องต้นนะคะว่านายราชันคนนี้เนี่ยคงจะปั่นจักรยานลงเขาด้วยความเร็วสูง

แล้วเนี่ยค่ะจังหวะปั่นลงมาคิดว่าคือพอทางขลุขระเนี่ยอาจจะเสียหลักอาจจะไม่ชินทาง
ก็เลยทำให้ล้มแล้วหัวคงไปฟาดเข้ากับต้นไม้ข้างทาง
จักรยานก็ฟาดเข้าไปด้วยจนมันหักเป็นสองท่อน
วกกันน็อกที่เขาใส่เขาใส่อุปกรณ์ป้องกันแล้วนะคะ
แต่น่าจะฟาดอย่างแรงแล้วก็คงปั่นมาด้วยความเร็วมาก
หมวกมันแตกค่ะศีรษะมันก็เลยแตกไปด้วย

ตอนนี้เนี่ยมีการนำตัวนายราชันส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาแล้ว
แพทย์ต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดค่ะ ตอนไปเจอนี่ตัวแข็งเลยนะ สลบไปเลยอะครับ